คุณผู้ชมฮะมาดูภาพนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะตกใจ
ว่าถุงอะไรเต็มไปหมดเลยถุงแดงเนี่ย

เขาบอกหลังโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่นนทบุรี
แต่มันอยู่ใกล้ชุมชนมาก
แค่ปีนรั้วดูก็เห็นแล้วว่าถุงแดงมันกองหมดเลยนะครับ
เรื่องนี้มีคนในชุมชนสารเจ้าที่ซอยนนทบุรีเก้าทับ

แล้วเขาชี้ให้ดูนะบอกว่าพี่ช่างภาพลองส่องเข้าไปสิ
ถุงแดงเราก็รู้กันอยู่ถุงแดงคืออะไร

ขยะติดเชื้อจากโรงพยาบาลเอามาถูกทิ้งไว้แบบนี้นะครับ
เราก็ถามว่าพี่แล้วมีคนมาเก็บไหม
เขาบอกโอ้โหกองไว้แบบนี้ตั้งนานแล้วไม่มีคนมาเก็บ
บางทีทิ้งรวมกับขยะถุงดำนะ
แต่เขามีการเก็บขยะถุงดำ

และชาวบ้านชาวชุมชนต้องเดินผ่าน
ฝนตกกลัวนะ
ถ้าไอ้พวกอะไรนะคุณสารอะไรต่างจากขยะอันตรายเนี่ย
มันไหลลงน้ำทำยังไงมันแพร่เชื้อได้

แค่รั้วกั้นเท่านั้นเองเอาฟังเสียงของชาวบ้านนะครับ

เดินเข้าออกเข้าออกทุกวันไปทำงานทุกวัน
แล้วเนี่ยนี่ก็ร้านป้าเขาก็ทำกับข้าวขายอย่างนี้
มันคืออยู่ใกล้อย่างนี้มันคือมันเหมือนแหล่ง
เพาะเชื้อโรคเลยว่างั้นนะครับมันหนักมาก
ยิ่งถ้ามีเคสติดถ้าติดขึ้นมาแล้วเนี่ย
อาจจะไม่ติดข้างนอกหรืออาจจะเสี่ยงมาจากตรงนี้
มันเดินผ่านมาถ้ามันรั่วขึ้นมาแล้วมันมีปัญหา
ผมก็เลยอยากจะถาให้เขาช่วยเก็บตรงนี้ออกไปให้หน่อย

โอ้โหนี่แหละฮะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานไหนนะ
หรือว่าโรงพยาบาลเองหรือว่ายังไงก็ตามนะแต่ว่าชาวบ้านเขากลัวเขาผวาเหลือเกินนะครับกับขยะอันตรายขยะติดเชื้อแบบนี้ก็ถ้าหน่วยงานเห็นแล้วนะเข้าไปดูแลจัดการให้ชาวบ้านด้วยนะครับชาวบ้านบอกไม่รู้จะร้องเรียนใคร
แล้วก็ต้องร้องเรียนสื่อเดี๋ยวถ้าสื่ออย่างเราเจอว่าหน่วยงานไหน
เขาเป็นคนจัดการเดี๋ยวประสานให้อีกทีด้วยนะครับ